วันก่อนมาออกรายการเรื่องนี้ต้องขยายบอกเลยโอ้โหมดไต่เต็มสตูเลยจริงๆ
ปีแล้วผ่านไปแต่ความรักยังสุขงอมเหมือนเดิมนะคะนี่แหละค่ะมาโชว์ความสวีทหวาน
กันทำเอามดเดินกันเต็มสตูไทยรัฐเลย
สำหรับปีใหม่สุมนรัฐแล้วก็ป่าต๊อปปติญญานะคะ
ทั้งคู่เนี่ยจริงแต่งงานกันด้วยนะคุณผู้ชม
แต่งงานกันมากกว่า หก ปีที่คบกันมาก็เป็น สิบ แหละ
แต่เลเวลความหวานไม่มีลดลงเลยนะคะ
แจ๊กกะรีนก็เลยขอกระแสถามถึงเคล็ดลับการใช้ชีวิตคู่หน่อยดีกว่านะคะ
ไปฝากสำหรับแฟนช่วงนี้นะคะ
ที่กำลังมีความรักแล้วก็ข้าวใหม่ปลามันทั่วประเทศไทยเลยค่ะ

ความสุขอะค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
มีความสุขได้เจอกันก็มีความสุขแล้วเนอะ
อย่าทำร้ายกันเวลาที่เรามีปัญหากัน
แล้วก็ถ้าเราไม่ทำร้ายกันมันก็จะไม่มีอะไรติดใจกันมาก
บางทีอารมณ์ไม่ดีเห็นหน้าเขาไม่ก็ดี
ก็เดินสักแป๊บนึงถามเมื่อกี้ที่รักหงุดหงิดเหรอ
เราก็ถามเขาแยกอย่างงี้เขาก็บอกใช่พี่เลยพี่ไปก่อน
หมายว่าความรักมันทำให้เราอารมณ์ดีอะค่ะ

หวานเวอร์เชื่อคือในรายการเนี่ยเขาบอกว่าเวลาทะเลาะกันปุ๊บ
ไม่ให้ข้ามวันนะให้ง้อกันให้เสร็จภายในวันเดียว
นั่นแหละก็เป็นเคล็ดลับในการอยู่ร่วมกันมาอย่างยาวนานนะคะ
ในรายการเห็นบอกเออะหอมเออะหอม
ใช่เอะหอมเอะหอมพิธีกรเนี่ยอิจฉาตาร้อนกันไม่ไหวแล้วคุณ